ยังอยู่กับเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับรถแต่ว่าคราวนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์
กับกระบะที่จอดอยู่ริมทางนิ่งๆ ไม่รู้ว่ารายเดอร์คนนี้ทำไมถึงขับพุ่งไปชนกับกระบะ ค่ะ
ซึ่งเขาจอดอยู่นิ่งแต่แรกแต่เดิมเนี่ยนะฮะแบบนี้ครับ
ยอด บอกเราหน่อยๆก็ได้นะ งงไหมคุณผู้ชมคุณขวัญ เขาดูมือถือเหรอหรือเขาดูอะไร
ไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังทำอะไรอยู่แต่ว่าพี่มอเตอร์ไซค์อะทำไมพี่พุ่งชนจังจังเลย โอ้
คลิปวิดีโอรายเดอร์คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ก้มดูโทรศัพท์อะนะ ตอนหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ขับรถออกมา และ
ตัดภาพมา มาชนท้ายกระบะเฉยเลย คาดว่าอาจจะกำลังก้มดูมือ
ถืออยู่ด้วยต่อเนื่องหรือเปล่า เพจข่าวข่าวนนทบุรีถึงชาว อ๋อ
นนทบุรีเอาภาพนี้มาโพสต์ครับและมีข้อความบอกว่าใครพบ
หน่อยเพราะว่าพอคุณชนเสร็จอย่างจังจิ้มจึกเสร็จปุ๊บ คุณขับอืม
ออกไปเลยอะคุณเฉง้อลงมาดูนิดนึงรถคุณไม่ได้เป็น
อะไรมากแต่รถเขามีรอยยุบรอยบุบแล้วคุณขับไปเลยนี่
คือตอนแรกนะตอนที่ก่อนจะสตาร์ทรถเนี่ยดูมือถือเสร็จแล้ว
ติดเครื่องแล้วก็ขับออกไปหลังจากนั้นก็ไปชนกับกระบะเฉยค่ะ
เลยครับ ทางผู้เสียหายบอกว่าถ้ายังไม่ติดต่อมาไม่แสดงตัว
ขอแจ้งความนะ ติดแฮชแท็กชนแล้วหนีแฮชแท็กให้ติดต่อกลับด่วน
ใครพบเห็นคนในเหตุการณ์นี้ประสานแจ้งได้เลยนะฮะเหตุการณ์
เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนี่กระบะคันนี้ท้ายเขายุบ
เลยอะมันมีรอยแผลเกิดขึ้นเห็นไหมบุบเข้าไปตรงนั้นน่ะทำไมอะ
พี่ เอาเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าครับ รู้ตัวแล้วก็ไปแสดง
ความรับผิดชอบกับทางผู้เสียหายเขาด้วยนะครับ ค่ะอ่าช่วงนี้ต้อง
ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรนะคะ อยู่กับเรามาหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วค่ะ